ฮะ เอ่อ ออก้า อะไรนะ

คืออาจจะตอนนั้นเข้าไปแล้วไม่เจอแม่หรือเปล่า

รู้สึกได้เลยค่ะ มันไม่ได้มันปกตินะคะ น้องน้องเชื่อว่าน้องมารอแม่อยู่ที่บ้านแล้ว ก็พอดี หลาน หลานที่เป็นลูกของพี่ คือเชื่อว่า
สามนะคะ เขาก็มีเพื่อนแล้วเพื่อนเขาก็ไปถามพระอาจารย์ที่
ที่พระอาจารย์เขาคุยกับน้อง เราก็ไม่รู้จริงไม่จริงอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าน้องอะมารอแม่อยู่ที่บ้านแล้ว
พอดีวันวันนั้นแม่ไปที่สอนอเพื่อจะไปดู
ไปสอนอทำเรื่องแล้วก็จะไปแวะที่ไอ้ ไอ้จุดเกิดเหตุ
แล้วก็ไปที่โรงพยาบาล ธรรมศาสตร์เพื่อไปดูน้อง
คือน้องมารอแม่อยู่ที่บ้านเพราะพระท่านบอกมันสวนกัน
แล้วเสร็จก็ แม่กลับกลับบ้านไป กลับบ้านไป
แล้วก็ญาติที่อยู่ ติดติดกับบ้านแม่
จะมีหลานตัวเล็กๆบอกว่า เด็กมันก็
วิ่งไปตรงประตูบอก อาอินมาอาอินมาอาอินมา
คือ คือ คือบ้านเขาอะ ตรง ที่เด็กอยู่น่ะเป็นห้องรับแขกไง
ก็ติดประตูมุ้งลวดอยู่ แล้วพอดีมีคนเขาเปิดประตู
จะเอารถออก แล้วเขาก็วิ่งไป
พอดีในห้องนั้นมันติดกล้องวงจร
แต่ว่า เขาติดไว้ธรรมดานี่แหละ เพื่อที่จะดูลูกเขาว่า
ดูเด็กไงเดี๋ยวมันซนเดี๋ยวมันอะไร
พอดีแม่เขากำลังจะเดินหันหลังไปที่ครัว
ลูกก็วิ่งไปที่ประตูไออินมาไออินมา
เสร็จแม่ว่าอะไรนะ แม่เขาก็มา เออออก้าอะไรนะอาอินมา
อย่างเงี้ย คืออาจจะตอนนั้นเข้าไปแล้วไม่เจอแม่หรือเปล่าแม่ไม่รู้
แล้วก็มา บ้านญาติซึ่งอยู่ติดกันอะไรอย่างเงี้ย
แม่ไม่รู้นะ อันนี้คือ พอเราได้ยินครั้งแรกเรารู้สึก ก็รู้สึกว่า อืม แม่ก็มีความสุขอะ
น้องจะต้องมาหาแม่จริงๆอะ แล้วแม่ก็เลย พอพอออกจากบ้านนั้นมา
ทีแรกแม่ยังไม่ได้เข้าบ้านตัวเองนะไปบ้านนั้นก่อนแล้วก็เดินเข้ามาที่บ้านตัวเอง
ก็เลยเรียก น้องอิน อิน แม่มาแล้วนะ เข้ามาบ้านเราเลย มาบ้านเราเลย
ก็เหมือนพูดเรียกลูกเข้าบ้าน แล้วพอเปิดประตูเข้าไปแล้ว
แม่พูดขนแม่ก็ลุกเลย มันลุกตั้งนานเนี่ยขนมันลุก แบบนั้นอะ
แต่ว่า พระอาจารย์ท่านบอกค่ะ
ก็ไม่ต้องเป็นห่วงแม่แล้วอยากให้น้องขึ้นสวรรค์ไปเลย
เพราะว่าชาตินี้น้องอายุน้อยอยู่ใช่ไหม
เจอกันชาติหน้าก็ขอให้เขาเป็นลูกแม่อีกครั้งหนึ่ง
ให้อยู่กับแม่นานๆ